เมื่อวานนี้ไทยรัฐทีวีพาคุณผู้ชมไปติดตามกันแล้วนะครับ
ว่าอะไรคือแรงจูงใจที่ทำให้อดีตลูกจ้าง
ซึ่งอาศัยอยู่ในพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ย
คนตัดสินใจมาทำงานกับหญิงไก่
และอะไรที่ทำให้พวกเธอนั้นเปลี่ยนใจหนีกลับพื้นที่

วันนี้ครับจากการพูดคุยแบบเจาะลึกของอดีตลูกจ้างของหญิงไก่นั้น
บางรายก็บอกว่าแม้ว่าหญิงไก่หรือนางไก่ในวันนี้จะอยู่ในคุกแล้ว
แต่เจ้าตัวก็ยังไม่มั่นใจเรื่องของความปลอดภัย
อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้พวกเธอบางคนยังคงคิดหรือหวาดระแวงแบบนั้น

ทีมข่าวลงพื้นที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เพื่อพูดคุยกับอดีตลูกจ้างของนางมนตายกรัตนการหรือนางไก่
ซึ่งเป็นลูกจ้างคนแรกที่ทำงานกับนางไก่
ผ่านศูนย์จัดหางานเอกชนที่จังหวัดปฐุมธานี
ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ถึงปี สองพัน

นางไก่ได้แนะนำว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของตำรวจ
พร้อมกับโชว์รูปของนายตำรวจท่านหนึ่งให้ดู
หลังจากนั้นก็ทำงานเป็นแม่บ้านมาเรื่อย
ได้รับเงินเดือนเดือนแรก ห้าพันห้าร้อย บาท และไม่ได้รับอีกเลย
เงินเดือนเดือนแรกอะค่ะหนูได้ ห้าพันห้าร้อย ค่ะ
และเดือนถัดมาก็คือเดือนที่สองใช่ไหมคะ
เดือนสองก็คือแบบเขาให้เป็นค่ากับข้าว
ค่าเครื่องใช้ส่วนตัวค่ะ
ก็คือครั้งละอาทิตย์ละพันหรือว่าห้าร้อยค่ะ

หลังจากทำงานได้หนึ่งปีนางไก่ส่งให้เรียนหนังสือ
แต่ก็เรียนได้เพียงหนึ่งเทอมเท่านั้น
เพราะนางไก่ไม่จ่ายค่าเทอมให้
แม้จะท้อและคิดจะลาออกหลายครั้ง
แต่ก็ทำไม่ได้เพราะนางไก่ไม่ยินยอม
สาเหตุจริงก็คือคุณนายไม่ยอมให้เรากลับไงคะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเราไม่มีเงินที่จะกลับบ้านนะคะ

คือเราหวังว่าคุณนายเขาจะโอนให้เรา
โอนเงินที่ค่าค่าที่เราทำงานไปอะค่ะ

เราก็รอเงินก้อนนั้นที่เขาจะโอนให้เราอะค่ะ

เธอจึงทำงานเป็นแม่บ้านต่อไป
แต่นางไก่มักจะพาลูกจ้างติดตามไปต่างจังหวัด
และต่างประเทศเช่นลาวและพม่าบ่อยครั้ง
ส่วนใหญ่จะไปไหว้พระหาเลขเสียงโชค
รวมทั้งเข้าบ่อนเพื่อเล่นพนัน
ขณะทำงานนางไก่มักให้ชักชวนญาติ
หรือคนรู้จักในหมู่บ้านไปทำงานด้วย
เป็นลักษณะการบอกต่อกันไปเรื่อย
รับด้วยตัวเองถึงจังหวัดแม่ฮ่องสอน และทุกครั้งที่เดินทางเข้าไปในพื้นที่
มักจะอ้างว่าตัวเองเป็นคุณหญิง

และไว้ใจให้ลูกหลานไปทำงานด้วย
ทำให้หญิงสาวอำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอนทั้งหกคน

และไม่ได้เรียนต่ออย่างที่สัญญาไว้

เจ้านายพี่ออนนี่ใจดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ

เขาก็มาแนะนำตัวกับชาวบ้านที่นี่ใช่ไหม?

แต่ว่าก็เขาก็มากันไม่ค่อยเยอะนะคะ

บางทีเขาก็เรียกแทนโดยว่าคุณหญิงนะคะ

แต่จำเป็นต้องอยู่เพราะเกรงกลัวอิทธิพลของนางไก่
จนกระทั่งมีเพื่อนหนีออกจากบ้าน

ทำให้เธอกลัวว่าจะเป็นรายต่อไป
ตัดสินใจออกจากบ้านนางไก่
โดยไม่มีเงินติดตัวแม้แต่บาทเดียว
คือหนูนาโดนจับค่ะกรณีนี้คือหนูนาโดนจับ
แล้วก็หนูก็คิดว่าเอาแล้วถ้าหนูอยู่ต่อ
แล้วถ้าหนูโดนข้อหาแบบนี้ล่ะหนูจะทำยังไง
ค่ะหนูก็เป็นห่วงพ่อแม่
ถ้าหนูโดนคดีแล้วใครจะดูแลพ่อแม่หนู
หนูก็ตัดสินใจเลยวันนั้นคือ
บอกล่วงหน้าคุณนายหนึ่งเดือนว่า หนูจะออก ค่ะหนูจะลาออก
แล้วหนูก็บอกว่าเงินเดือนหนูล่ะคะ
ก็แกก็แกก็บอกเดี๋ยวจะโอนให้จะโอนให้
ก็ไม่โอนค่ะจนวินาทีสุดท้าย
คืออยู่อีกประมาณเดือนหนึ่งตอนที่หนูนาอยู่ในคุกค่ะ
แล้วหนูก็ลาลาคุณนายกลับบ้าน
จากนั้นทีมข่าวเดินทางไปต่อที่หมู่บ้านห้วยหมักนุน
พร้อมกับนายบุญยฤทธินิปวนิช
ปลัดอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอน
เพื่อพูดคุยกับอดีตลูกจ้างของนางไก่อีกสองคน
ซึ่งได้รับข้อมูลที่สอดคล้องกัน
แต่สิ่งหนึ่งที่อดีตลูกจ้างสองคนนี้เจอ
คือนางไก่มักจะดุด่าด้วยถ้อยคำที่ดูถูก
เหยียดหยามความเป็นชนเผ่าบ่อยครั้ง
บางครั้งเขาก็บอกว่าบอกเพื่อว่าพวกนี้เป็นชาวเขาอย่างนี้
เป็นคนกะเหรี่ยงนะอย่างเงี้ยค่ะคือเราก็เจ็บแล้ว
ประหลัดอำเภอแม่เสรียงในฐานะคนที่ลงพื้นที่
และพยายามหาทางช่วยเหลือเด็กในพื้นที่มาตั้งแต่ต้น
อยากให้หน่วยงานรัฐตรวจสอบคดีนี้อย่างรอบคอบ
โดยเฉพาะประเด็นการนำลูกจ้างสาวออกนอกประเทศ
และถึงแม้ว่านางไก่จะถูกจับกลุ่มตัวไปแล้ว
แต่ก็อยากให้มีเจ้าหน้าที่ดูแลเรื่องความปลอดภัย
เพราะอดีตลูกจ้างทั้งหกคนยังเกรงกลัวอิทธิพลของนางไก่
ผมว่ามันสำคัญนะฮะเรื่องไปต่างประเทศเนี่ย

ว่าทำไมต้องเอาเด็กไปที่ต่างประเทศทีละหลายๆคน

มีความสิ่งที่ผิดกฎหมายเกี่ยวข้องหรือเปล่า
ซึ่งผมคิดว่ามันเป็นหน้าที่ของเจ้าที่รัฐที่เกี่ยวข้อง

จะไม่ใช่ว่าดำเนินกันก็จบกันไป

ที่อำเภอแม่ลาน้อยจังหวัดแม่ฮ่องสอน

หรือชั้นมัธยมศึกษาปีที่หกเท่านั้น
บางคนที่ต้องการเรียนหนังสือต่อ จึงพยายามดิ้นรนเข้ากรุงเทพมหานครหรือเมืองใหญ่ๆ เพื่อหางานทำ
เป็นช่องโหว่ให้พวกมิจฉาชีพนำการศึกษามาเป็นเหยื่อล่อ เพราะรู้ดีว่าการศึกษาเป็นสิ่งที่สำคัญ
ที่จะพัฒนาชีวิตความเป็นอยู่ของพวกเขา
และครอบครัวให้ดีขึ้น
อุบลรัฐ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน